เลขเด็ดไม่รู้มีไม่มีแต่ไปดูอะไรที่มันแปลกประหลาด

เคยสิทุกวันเกาะอยู่เนี่ยฝาบ้าน

ไปเจอกับจิ้งจกตัวนี้มันไม่ธรรมดา

เคยเจอไหมจิ้งจกสีแดงแดงแบบแดงฉานทั้งตัว

ตาโตตาใสนะตาโต
นี่จิ้งจกหรือตัวอะไรแดงขนาดนี้

แดงครับมันแดงแดงธรรมชาติ
เขาบอกว่ามันแดงแบบไม่มีการปรุงแต่งใด
ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าไปตกถังสี

ไม่ใช่แบบนั้นแต่มันก็น่าจะมีที่มาที่ไปคล้าย
กับว่าไปเกาะอยู่ตรงจุดที่มันมีสีแดง

นี่ครับไปเจอที่ร้านเสื้อผ้าใช้ไลเลขที่

อยู่ที่ถนนมหาราชในเขตเทศบาลเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่
หลังจากมีการนำภาพจิ้งจกตัวแดงมาแชร์ในโลกโซเชียล
ผู้สื่อข่าวของเราที่กระบีก็ไม่อยู่เฉยแล้วครับ
ต้องพุ่งไปหาเพื่อไปเสาะหาว่าเอ๊ะมันเป็นจริงหรือไม่
เจ้าของร้านบอกว่าไปเจอเจ้าจิ้งจกตัวสีแดงนี้
อยู่ตรงศาลเจ้าที่ภายในร้าน

ยกเว้นเฉพาะใต้ท้องถ้าสังเกตตรงใต้มันตรงตรงตัวมันลำตัวตรงตรงตรงพุงมันนะพูดแบบนี้แล้วกัน
เขาบอกว่าไปเจอกันตรงนั้นมันก็เลยมีโอกาสเหมือนกันนะว่าที่บริเวณศาลซึ่งมีสีแดงอยู่แล้วเนี่ย
สารเจ้าที่มันน่าจะทำให้เจ้าจิ้งจกตัวนี้
มันเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีแดง
สุดท้ายพอโดนจับมาเฮ้ยสีมันยังเหมือนเดิม
ยังเป็นสีแดงอยู่ยังไม่เปลี่ยนสีไปไหน
มันไม่ได้เปลี่ยนสีกลับจิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้นะ

แล้วยิ่งมันใกล้วันที่สิบเจ็ดแล้วด้วย

เฮ้ยพอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปคนก็มารอดูกันเพียบแล้วครับ
เออตกใจเนอะเจอจิ้งจกสีแดง
นี่แหละครับงงเลยเจ้าของร้านบอกว่าเฮ้ยมันตกกระป๋องสีป่ะนะ ไม่นะไม่ ไม่ก็ไปเปลี่ยนสีใกล้ๆศาลเจ้านั่นแหละดิฉันว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่า
ไม่เหมือนเดิมนะฮะสีมันยังเป็นแบบเนี้ย คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกลับไม่ได้หรือเปล่า สงสัย มันลืม มันลืมคาถาหรือไม่ก็ลืมปุ่มโหมดที่มันต้องเปลี่ยนสีได้กลายเป็นว่าตอนนี้มันยังเป็นสี มันลืมคาถา
เปลี่ยนสีเป็นสีเดิมเอ้าไม่กลับท่องผิดท่องผิดอีกเออไม่รู้เหมือนกัน
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกับ

หรือว่ามีสีที่แปลกประหลาดเราก็เคยนำเสนอ
ว่าจะเป็นปลาไหลสีทองบ้างสีเผือกบ้าง เออค่ะ
ภาพเผือกอะไรนะ กบอึงอ่างคังคกนี่ก็ลามไปจนถึงจิ้งจกเลยนะกบอึงอ่างคังคกอะไรเนี่ย

เกาะตามฝาบ้านตามอะไรอย่างนี้
ก็ว่ากันไป ตัวลายนะ